เมื่อกี้น้องรถเมย์พูดถึงเรื่องอะไรนะ
ทอมอะไรนะทอมทอมใช่ไหมทอม
มีทอมล่าสุดนี่ ทอมหื่นหลอกพบสาวลวงข่มขืนด้วยอวัยวะเพศเทียม ทำไม ทำไมอะ

ไม่เป็นไรอะไรถูกจับ

เรียกว่าข่มขืนเหมือนกันอย่างนี้

แต่ผู้หญิงเขาไม่โอนะอย่างนี้ เอ่อสำนักงานอ่า
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะครับว่า
หล่อชาวอังกฤษวัยยี่สิบสามปีถูกตัดสินจำคุก
หลังก่อเหตุข่มขืนแล้วก็ทำร้ายร่างกายหญิงวัยรุ่นหลายราย
โดยหลอกลวงว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ชาย

เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบินกลับมาฟ้องที่ไทยรัฐได้
ไม่ได้ไม่ต้องให้เห็นหน้า ต้องปิดหน้าไว้

นี่นะฮะวัยยี่สิบสามปีนะครับ
ข่มขืนนะครับโดยใช้นะฮะ

วัยวะเพศชายเทียมไปข่มขืนเด็กผู้หญิง

นะฮะเพื่อลวงหญิงสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ

ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ยอดนิยมสื่อหนึ่ง

ด้วยคำที่บอกว่าฉันกำลังมองหาคู่รักคืออะไรวะ

เพราะเห็นหน้าตาเขาโอ้โหผู้ชายคนนี้หล่อเหลือเกิน

ตกเป็นเหยื่อยอมคบหาด้วย
บางลายเนี่ยคบอยู่มากกว่าหนึ่งปี
ทั้งที่ธอมคนนี้ยังแต่งกายเป็นชายอยู่

ก่อนที่จะพยายามหลอกให้มีเพศสัมพันธ์
แล้วก็แอบเอาอวัยวะเพศเทียมเนี่ย

ทำอย่างนี้อยู่ห้าปี
มันเรียกข่มขืนใช่ไหม คือผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
ผู้หญิงเนี่ยเขาไม่รู้ด้วยว่า
สมมุติ เขาไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงอะเขาคิดเป็นผู้ชายทั้งแท่ง ไม่รู้ว่าเป็น

พอปิดไฟเสร็จปุ๊บเนี่ย แทนที่เป็นของ ไม่นี่ไง นางก็เสียบปุ๊บ ใช่ไหม

จะหลอกมีเพศสัมพันธ์โดยใช้อวัยวะเพศเทียม ปิดไฟ
ปิดไฟไม่ได้บอกหรอกแต่ ปิดไฟ
แล้วถ้าเกิดเปิดไฟผู้หญิงก็ต้องเห็นแสงวินาทีนั้นสิ
จะอยู่ไม่ได้เป็นปีได้ยังไงอะ นั่นน่ะดิ

พี่ชิวเขาใช้ยังไงเขาปิดไฟไหมเฮียชิว

เขาสงสัยในพฤติกรรมของธอมรายนี้

มาตรวจสอบจนพบหลักฐานนะที่บ้านของผู้หญิง

เป็นอวัยวะเพศชายเทียม
ที่มีดีเอ็นเอของเหยื่อติดอยู่ด้วย

สารก็เลยตัดสินจำคุกสาวหล่อคนนี้
เดือนในข้อหาข่มขืนกระทำชำเลาสี่คดี

เขาไม่เกินสิบแปดไง

แบบไม่บรรลุ เด็กมันทำไมยอมคบได้ตั้งอยู่ตั้งห้าปี
แต่จริงๆอะ ถ้าบอกว่า ติดน่าจะน่าจะติดคุกตั้งแต่หลอกว่าตัวเองเป็นผู้ชายแล้วหรือเปล่า หลายคน ในห้าปี

ไม่เกี่ยวอะ ไม่เกี่ยวอะโง่เอง ไม่เกี่ยวอีกนะ

ต่างชาติต่างประเทศเขาอาจจะมีกฎหมายในเรื่องนี้

พอเห็นหน้าตาเขาแล้วชอบยอมคบ
เขาแต่คบเขาเป็นปีไม่รู้ได้ไงแปลกเนอะ
อันนี้คือเป็นข่าวนะฮะเป็นข่าวที่เรานำมามามาเล่าให้ฟังนะฮะจากทางไทยรัฐนะครับ ที่มันฟ้องเนี่ยฉันว่านะมันคงฟ้องว่าเป็นของปลอมอะ ถ้าเจอของจริงมันคงแบบ